คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ทางกองทัพเรือและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้มีการแถลงความคืบหน้านะคะ
ประเด็นการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยล่ม
คือการแถลงข่าวนี้ค่ะมีทั้งกองทัพเรือ
ฝ่ายปกครองตำรวจแพทย์นิติเวชจากกองทัพเรือ
ประเด็นสำคัญก็คือได้แถลงเอาไว้ว่า
ทางกองทัพเรือได้ประกาศติดตามญาติ
และประสานญาติของผู้สูญหายทั้งหมด ยี่สิบสาม นายอะค่ะ
ให้เดินทางไปที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์
โดยเฉพาะพ่อแม่ลูกและญาติพี่น้องนะคะ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบยืนยันอัตลักษณ์บุคคล
ในการพบว่าเป็นร่างของใคร
เพราะถ้าหากว่าพบร่างของผู้เสียชีวิตหลังจากนี้
อาจจะจมน้ำเกินสามวันหรือกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมง

ส่วนประเด็นที่รายชื่อของพันจ่าเอกจิราวัฒน์เจริญศิลป์
ซึ่งตอนแรกปรากฏรายชื่อในกลุ่มของผู้เสียชีวิต
แต่ภายหลังมีการแก้ไขว่าเป็นรายชื่อของผู้สูญหาย
เจ้าหน้าที่บอกว่าคือก่อนหน้านี้ดูด้วยสายตานะคะ

ก็จะชัดเจนจนสามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้ ที่เราทดสอบเนี่ยเราทดสอบจากฐานข้อมูลที่มี เพราะฉะนั้นเราดูของ ของคนอื่นด้วยนะครับในยี่สิบสามเนี่ยเราดูหมดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการดูด้วยสายตาทางกายภาพนะครับซึ่งอาจจะมองว่าเป็นคนนี้คนนั้นนะครับแต่ในกระบวนการ
เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับ ภรรยาของพันจ่าเอกอำนาจพิมพีผู้เสียชีวิตค่ะ

ถือรูปสามีมาด้วยนะคะเป็นรูปสามีอยู่ในชุดกำลังพล
ก็บอกว่าภูมิใจในสามีค่ะ
ขอบคุณสามีที่เป็นต้นแบบให้กับลูกชายทั้งสองคน
ลูกชายคนโตก็เป็นทหาร

ลูกชายคนเล็กอยู่มสามต้นแบบของเขาคือคุณพ่ออยากสอบเตรียมทหารอยากเรียนจปรอยากเป็นเหมือนคุณพ่อ
สามีเคยฝึกกลางทะเลรู้ว่าถ้าเต็มที่อดอาหารได้ ห้าถึงเจ็ด วัน
ตำรวจบอกว่าพันธาเอกอำนาจสภาพศพคือดีที่สุดในตอนนี้
ก็มีสติดีเอากระเป๋าคาดเอวสีเหลืองดำรัดตัวเองเอาไว้แน่น
เพราะคิดว่าถ้าไม่รอดแล้วก็ขอให้คนจดจำได้ว่า
นี่คือพันจ่าเอกอำนาจและเขาก็ใส่เสื้อชูชีพอยู่ด้วยนะคะ
มีรูปสุดท้ายบนเรือหลวงสุโขทัยตอนที่พันจ่าเอกอำนาจ
ขณะที่ใส่เสื้อชูชีพ มีแชทข้อความเป็นข้อความสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่งข้อความไปบอกภรรยาว่า ป่ารักแม่และลูกนะ ป่าจะกลับไปหา จะจมแล้ว
คุณผู้ชมคะนี่คือข้อความสุดท้ายค่ะ ภรรยาบอกว่าก็จะดูแลลูกทั้งสองคนให้ดีที่สุด
จะเป็นเสาหลักของครอบครัว ขอบคุณ กองทัพที่รับผิด ชอบต่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่าเขา
ต้องให้กำลังใจทุกคนจริงนะฮะ